คุณผู้ชมคะจริงๆผู้ร้องในใน วันนี้ที่เราฟังคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะคะ
จริงทำงานมาหลายอย่างแล้วนะคะงั้นเอาเอาสักตำแหน่งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
อดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ
คุณณัฐพรโตประยูรสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เอาให้ตรงกันก่อนครั้งแรกยื่นผ่านอายการสูงสุด

แต่ว่าทีนี้พอเลยวันตามกฎหมายก็เลยใช้สิทธิ์ในการยื่นเองยื่นตรง

ซึ่งตอนใช้สิทธิ์ยื่นตรงเนี่ยตามรัฐมนูลที่ใช้เนี่ยคือใช้มาตรา สี่สิบเก้า อันนี้ยื่นตรงยื่นเองได้

ในขณะที่อีกหนึ่งมาตราที่พูดถึงในข่าวคือมาตราเก้าสิบสองอันนั้นคือกฎหมายประกอบคือกฎหมายพรรคการเมือง

แล้วไปยังไงมายังไงสองมาตรานี้อยู่ด้วยกันในคำร้องได้คะคือคืออย่างนี้ฮะบังเอิญผมคิดว่าผมมองว่ากฎหมายเนี่ยเขาเรียก กระทำผิดกรรม
ศาลก็แค่สั่งให้หยุดการกระทำ อืม
แต่วันนี้ จะเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่พูดถึงมาตราอื่นเลยจะให้มาตราสี่สิบเก้ามาตราเดียว
นี่มาตราสี่สิบเก้าเนี่ยศาลท่านยังวินิจฉัยให้อีกว่า
การข้อบังคับพรรคเนี่ยมันมีปัญหาต้องแก้ไข
นี่การแก้ไขเนี่ยศาลท่านสั่งไม่ได้เพราะไม่ใช่อำนาจศาลไม่ใช่ล้มล้าง
ศาลท่านก็บอกว่าอันหนึ่งการข้อบังคับพรรคเนี่ยมันมันไม่ถูกต้อง
ก็ให้หน่วยคือมักข้อบังคับพรรคการแก้ไขความคับพรรคเนี่ย
ก็ต้องให้กกตตามมาตรา สิบเจ็ด
มาตราสิบเจ็ดเนี่ยกำหนดว่าหากพบภายหลังว่าข้อบังคับพรรคเนี่ย
ภายหกสิบวันถ้าพรรคไม่แก้ไขถูกยุบทันที

รัฐธรรมนูญเขียนที่ศาลอาจวินิจฉัยก็คือ
หากการกระทำของผู้ร้องทั้งสี่พบว่ามีการกระทำ ผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ
ศาลให้การอย่างนี้ไว้ให้การอย่างนี้ไว้มันมีประเด็น
ประเด็นคือว่าก่อนที่ผมจะร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมร้องกกตไว้แล้ว
ว่าข้อบังคับพรรคเนี่ยใช้ไม่ได้
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งผมก็ร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง ไว้แล้ว
ว่าการกระทำของพรรคเนี่ยเป็นปารปักไม่เกี่ยวกับล้มล้างนะฮะ
เพราะวันนี้จะเห็นว่าศาลไม่พูดถึงล้มล้าง
ไม่พูดถึงเป็นปรปักตามมาตราเก้าสิบสองเลย
เพราะศาลถือว่าเป็นหน้าที่ของกกตที่จะต้องสอบสวน
แล้วก็ส่งเรื่องนี้ให้ศาลพิจารณาตามเหมือนกับพรรค ไทยรักษาชาติ
อันนี้ผมถึงบอกว่าวันนี้อย่าเพิ่งดีใจนะครับ
วันนี้เป็นวันที่ศาลเนี่ยทำได้ถูกต้องสมบูรณ์แบบที่สุด

เพราะฉะนั้นการล้มล้างในประเทศไทยมันไม่ค่อยมี
เพราะการล้มล้างเนี่ยมันต้องไปสืบสวนกันว่าต้องทำจนจนถึงขั้น
แต่ว่าเป็นปรปักษ์เนี่ย องค์ประกอบทั้งหลายแหล่เนี่ย
ผมเรียนเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเมื่อประมาณเดือนธันวาเนี่ย
กกตเรียกผมไปสอบสวนคณะอนุกรรมการเรียกสอบสวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เตรียมที่จะเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาว่า
เข้าเป็นปรปักษ์ไหมก็จะส่งศาลรัฐธรรมนูญ

คือสรุปว่าที่เอาอย่างนี้นะคะคือถ้าเรียนคนนอกเนี่ยเวลาตามข่าว
วันนี้เท่ากับว่าอนาคตใหม่รอด
แต่คุณนัทพรกำลังจะบอกว่าอ๋อเปล่ายังมีอีก

แต่สารก็ติ่งเรื่องข้อบังคับพรรคเนี่ย
ให้กกตเนี่ยไปแก้ไขให้กกตดำเนินการ
กกตก็ต้องดำเนินการตามมาตราสิบเจ็ดเพราะอำนาจกกต.
แล้วพรรคอนาคตใหม่ก็ต้องแก้ข้อบังคับพรรค

เสร็จแล้วมันมีมาตราเก้าสิบสองที่ค้างอยู่

ซึ่ง เก้าสิบสอง ขออนุญาตที่แทรกค่ะ
ที่ว่านี้คือคุณนัทพรก็ร้องกรกตด้วยเก้าสิบสองไว้ก่อนหน้า

เดือนพฤษภาแล้วแล้วเดินเรื่องไปถึงไหนยังไงคะ
ผมเข้าใจว่ากรกตเนี่ยคงจะดูใครพิพากษาศาล
หากศาลตัดสินว่าข้อบังคับพรรคอันนี้มีปัญหา

แต่ว่าศาลเนี่ยกกตเนี่ยดำเนินการสอบสวนไต่สวน
เสร็จสำนวนเรียบร้อยแล้วที่ผม

ข่าวทั้งหมดทั้งหลายแหล่นี่ผมเรียนตรงๆนะคุณจอมฝันค่ะ
ผมไม่เคยคิดจะให้ข่าวไม่เคยคิดจะแสดงข่าวเลย
เพียงเพียงว่าทำตามประมวลทำกฎตามกฎหมายทำอะไร
ว่าเราเนี่ยไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น
เราต้องการให้ถูกต้องตามตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมาย
แล้วก็พรรคการเมืองเนี่ยแล้วการพรรคการเมืองเนี่ย
อยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ค่ะ
แค่นั้นเองผมไม่ได้แล้วผมต้องการว่าเออ

ถือว่าคุณไม่อยู่ในระบอบประชาธิปไตย
อย่าลืมนะระบอบนี้เรามี แปดสิบแปด ปีแล้ว
ผมอยากให้ระบอบนี้อยู่คู่ประเทศไทย
และต้องการให้ระบอบนี้ไม่ได้ใครมาเปลี่ยนแปลง

เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญเห็นเรื่องข้อบังคับพรรค

คือ เรียนเข้าใจตามที่ศาลบอก

ในขณะที่มาตราเก้าสิบสองกฎหมายพักการเมืองเนี่ย

เพราะมันถูกนำด้วยมาตราสี่สิบเก้ารัฐธรรมนูญใช่ไหมคะ
แต่ว่า เก้าสิบสอง พรบพรรคการเมืองเนี่ย
คุณนัทพรร้องไว้กลางปีที่แล้ว ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ
เน้นขอกลับมาสองคำร้องนี้ก่อน

มาตรา สี่สิบเก้า ใช่ไหมคะรัฐธรรมนูญ ครับ
ทีนี้มันมีคำร้องที่สองเพิ่มไปเนี่ยเพราะอะไรคะ
คือจริงๆคำร้องคำร้องแรกคำร้องที่สองเนี่ย

เพิ่มเติมเพิ่มเติมข้อมูล

แต่ข้อมูลแต่ละพรรคยกตัวอย่างกรณีของท่านเลขาพ
ศกพรรคเนี่ยท่านมาพูดรัฐมนุนเฮงซวยมีที่หลัง

ที่ยื่นเพิ่มเข้าไปเนี่ยยื่นเข้าไปตอน
คำร้องแรกเลยหรือคำร้อง ที่สอง คำร้องแรกครับคำร้องแรก
แล้วมันขึ้นต้นที่สี่สิบเก้ารัฐธรรมนูลแล้วมันไปลงท้ายเก้าสิบสอง
ศาลท่านเนี่ยศาลท่านไม่รับพิจารณาคำร้องมาตรา เก้าสิบสอง
เนื่องจากว่าเก้าสิบสองเนี่ย มันผมยื่นเองไม่ได้ ศาลก็ตัดคำร้องเก้าสิบสองออกวันนี้ศาลพิจารณาคำร้องเดียวคือคำร้องมาตราสี่สิบเก้า มันยื่นเองไม่ได้ อ่า
ตั้งอนุกรรมการสอบผมเรียบร้อยแล้วครับ เพียงแต่ ว่ารอให้ส่งให้กรรมการคณะใหญ่คณะใหญ่พิจารณา อ๋อ ค่ะแล้วแล้วแล้วชุดเล็กก็ว่าไงคะ ชุดชุดเล็กตอบไม่ได้ครับเพราะผมเป็นเรื่องความลับกกตเขา อ๋อ
ผมก็ว่าไม่มีปัญหานะถึงศาลผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจวันนี้
วันนี้เป็นเพียงเริ่มจุดเริ่มต้น
และผมก็ดีใจที่ศาลออกมาแบบนี้
เพราะถ้าศาลออกมาบอกว่ายกคำร้องผม

แต่ข้อบังคับพรรคให้กกตดำเนินการ
แล้วก็กฎการกระทำของของทั้งผู้ร้องทั้งสี่
ถ้าเกี่ยวกับกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายเกี่ยวข้องคำว่ากฎหมายเกี่ยวข้อ

นี่แหละครับเพราะเรื่องปฏิปักษ์ยังไม่ได้ยังไม่พิจารณา
อันนั้นเดี๋ยวว่ากันสงสัยเราได้พบกันอีกมั้งคะคุณนัท
แน่นอนครับ เรียนขอมาสองคำร้องที่ว่านี้ก่อน
สองคำร้องที่ว่านี้เนี่ยนะคะการบรรยายของคุณณัฐพรคือคนรู้จักคดีอิลูมินาติ ครับ
จริงอยากให้คนจำว่าคำร้องนี้คือคำร้องคดีอะไรกันแน่คะ
จริงแล้วอิลูมินาติเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลย
ผมเพียงจะเอามาให้เปรียบเทียบให้เห็นว่า
แนวคิดของหัวหน้าพรรคท่านเนี้ยท่านมี
ท่านมีเอาแนวคิดของพวกนี้มาใช้
มันก็เลยเกี่ยวพันก็มันก็เลยเขียนให้ดูให้เห็นว่าเนี่ย

แล้วก็ลักษณะโลโก้เนี่ยมันมีส่วนคล้ายเท่านั้นเอง
จริงไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้เลย
คดีนี้หัวใจของคดีนี้คือหนึ่งข้อบังคับพรรค
การไปลงนามในสัจบันไอสารระหว่างประเทศ
แค่นั้นแล้วก็ข้อไอ้เรื่องการที่ว่าสองสี่เจ็ดห้า
เนี่ยศาลไม่ได้พูดถึงสองสี่เจ็ดห้าเลย

เรียนถามเรียนไม่ค่อยเข้าใจข้อกฎหมายหรอกนะคะ
เรียนถามภาษาชาวบ้านดิฉันนะคะ ก็คือว่าสองคำร้องที่ ได้ครับ
บรรยายทั้งหมดของคุณนัทพรที่ว่านี้เนี่ย
ดิฉันเห็นว่ามีเนื้อหา
ไม่น้อยเลยที่พูดถึงคุณทักษิณกับคุณยิ่งรัก
เยอะมากจนแบบตกลงไปร้องพักเดิม
ด้วยหรือเปล่าคือคือทำไมถึงพยายามจะโยงว่า
บุคคลกลุ่มที่มีปัญหาพวกนี้นะฮะจะเป็นคนกลุ่มเดียวกัน

ก็จะหาว่าศาลมันไม่ดีถ้าไหนศาลมันดีก็ยกตัวอย่างวันนี้
ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินวันนี้ผมว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินที่ถูกต้องที่สุด
แล้วผมผมเรียนตรงๆนะในฐานะเป็นนักกฎหมายเนี่ย
ผมไม่เคยเห็นที่ว่าคดีไหนที่ต้องเอาคนต่างชาติมานั่งฟังคำพิจารณา
ซึ่งมันเป็นการก้าวไก่กระบวนการศาลมากกว่า

การที่คุณกระทำเรื่องหัวใจเรื่องเรื่องนี้อย่างเดียว

ผมต้องการให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์เป็นประมุข

เรากฎหมายต้องเขียนบังคับไว้ว่ามาตราสี่สิบห้ารัฐธรรมนูญเนี่ยไปดูได้เลยครับว่าบ
ไม่ว่าอุดมการณ์เมืองใดเนี่ยหากเปลี่ยนหากล้มล้างอุดมการณ์นี้
ถือว่าศาลจะไม่คุ้มครองมาตราสี่สิบห้า
เดี๋ยวผมจะให้คุณจอมฝันฉบับหนึ่ง

ฉบับนั้นทุกคนจะเห็นเลยว่าผมเรียงแต่ละแต่ละเรื่อง

คือที่พยายามจะโยงคุณทักษิณคุณยิ่งรักมา
คือกำลังจะพยายามโยงให้เห็นเรื่องของ
ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะคือชี้ไปที่สารรัฐธรรมนูญเป็นหลักถูกไหมคะ
แต่จริงแล้วในคำบรรยายคำร้องเนี่ย
จริงแล้วมีการพูดถึงสารอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ใดก็แล้วแต่พูดถึงพรรคการเมืองที่โดนยุบไปแล้ว
ใดก็แล้วแต่แต่ดิฉันเข้าใจถูกไหม
ว่าคุณนัทพรกำลังจะโยงว่า
ทักษิณยิ่งลักษณ์ธนทรอนาคตใหม่
คือแพ็คเดียวกันคือพวกเดียวกันและพวกนี้ต้องการล้มล้าง
เรียนสรุปถูกไหมถ้า ผิดบอกถูกต้องถูกต้องครับ
โดยที่คำบรรยายทั้งหมดนี้นะคะก็คือไปลากมา
ตั้งแต่สมัยเรียนสมัยเป็นอาจารย์
สมัยก่อนตั้งพักการเมืองใดก็แล้วแต่
ของ สามสี่ คนหลักๆของพรรค แล้วก็รวมถึงเมื่อเป็นพรรค
ครับผม เอางี้นะคะคือสรุป
พักอนาคตใหม่เขาเขารับสมัครเลือกตั้งด้วย
คือไม่ได้แปลว่าเขาเคารพระบบ
หรือหรือยอมรับกับระบอบที่ใช้อยู่เหรอคะ?

มันเป็นวิธีการวิธีการเขาเรียกว่า
เราใช้ทางสิทธิทางการเมืองเนี่ยมาแอบแฝง
จริงแล้วเนี่ยถ้าการจะรู้เจตนาของคนเนี่ย
อยู่ๆอย่างคุณจอมฝันว่ามีเจตนาอย่างไร
เนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยมันต้องเอาค้นหาจากอดีต
คุณแนวมีแนวคิดอย่างไรมีแนวคิด
คุณมีแนวคิดเกี่ยวเรื่องสถาบันกษัตริย์อย่างไร
แล้วคุณปัจจุบันคุณคิดอย่างไรผมถามคำเดียวว่า
จำเป็นไหมพรรคการเมืองต้องไปพูดถึง

ทำไมคะ ปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าคือ
การล้มล้างสถาบันกษัตริย์ อันนั้นเนี่ย
แล้วผมอธิบายเนี่ยถ้าใครได้อ่านถึงจะรู้ว่า
ผมอธิบายหมดเลยว่าคำว่ารัฐธรรมนูญตามหลักประชาธิปไตย
คืออะไร คำว่ารัฐธรรมนูญตามหลักประชาธิปไตยเนี่ย ฝ่ายทางฝ่ายพรรคบอกว่า เราจะเรารับถือนั้นท่าน
เขียนสถาบันพระมหากษัตริย์ลงไปเนี่ยถ้าสถาบันกษัตริย์จะอยู่ตรงไหนในรัฐธรรมนูญ
พรรคอนาคตใหม่นะคะให้สัมภาษณ์ไว้
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วคือกลับโยงกลับไป
เขาได้เขาได้บอกอยู่แล้วว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูลหมายความว่าอย่างไรบ้าง
ซึ่งเขาก็ยืนยันเมื่อวานอีกแล้วด้วยนะคะว่า
ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันนั้นไม่ได้จะมีการแก้ไข

เขาเขาบอกว่าเขาเคยบอกมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะ

มาตั้งแต่มาตราสามมาตราสองและมาตราสี่ห้า ค่ะ
ข้อบังคับพรรคทุกพรรคในประเทศไทยต้องเขียนว่า
อุดมการณ์พรรคการเมืองเนี่ย ระบอบการปกครอง ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
เนื่องจากว่าอันนี้เขาเรียกรูปแบบการปกครอง

การที่คุณไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนข้อบังคับพรรคเป็นหลักรัฐธรรมนูญจากประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
อันนี้ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง
แต่ตามรัฐมนุนก็คืออันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ไม่มีฮะมันไอ้เนี่ยคุณไปตีฟาร์มมาเอง
ถ้าสมมติคุณแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และไม่เขียนเรื่องสถาบันมหากษัตริย์เนี่ย

เรียนลองถามแทนนะลองถามแทนแต่
แต่คืออันนี้ก็เท่ากับว่าคือคุณนัทพรก็คิดแทนเขาไปในอนาคตนะคะ

และเขาจะทำอย่างที่คุณนัทพรคิดหรือเปล่า

เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคำถามเนี้ย
ก่อนที่ผมจะเอาตรงนี้มาเขียนว่าเขาคิดอย่างนี้เพราะอะไร
ผมได้เอาข้อมูลทั้งหมดการแสดงออกทั้งหมด

เขาไม่ต้องการให้พระมหากษัตริย์สถาปนารัฐธรรมนูญ

หลักการสองสี่เจ็ดห้ามันจะอธิบายการกระทำของเขาทั้งหมด
แล้วเขาเอาสองสี่เจ็ดห้ามาบอกตลอดเวลาว่า
เขาต้องการทำภารกิจสองสี่เจ็ดห้าให้สำเร็จ
เดี๋ยวคือตกลงเราเข้าใจสองสี่เจ็ดห้าตรงกันหรือเปล่า

ของคุณนัทพรกับ สองสี่เจ็ดห้า ของพรรคอนาคตใหม่และสมาชิกพรรค
หรือคนที่คิดถึงสองสี่เจ็ดห้าไม่เหมือนกันเลยเหรอคะ?

เนี่ยนะฮะมันมีขั้นตอนการรัฐธรรมนูญสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย
ในหลวงเนี่ยถูกดำเนินคดีได้

เว้นแต่คณะกรรมการสภาราษฎรจะให้ดำเนินคดี
คือกำลังจะจะเอาว่าคนเดี๋ยวนะคะคือถ้า

กำลังจะบอกว่าคนที่เห็นด้วยกับสองสี่

ฉบับแรกเลยถ้ามันชั่วคราวสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยต้องคุณไปดูแต่ละมาตราเขาจะเขียนอะไร
อะงั้นดิฉันถามใหม่อะดิฉันอาจจะไม่ลึกซึ้งก็ได้นะคะ
แต่เรียนถามด้วยความเข้าใจของคนที่เรียนมาแค่นี้นะ
ก็คือว่าตกลงแล้ว อันนี้ขออนุญาตถามส่วนตัว
คุณนัทพรตกลงคุณนัทพรเอาประชาธิปไตยหรือเปล่า
ทีนี้ความหมายของคุณณัฐพรกำลังจะบอกว่าบางกลุ่มคนที่พูดถึง สองสี่เจ็ดห้า อย่างเข้มข้น

ตั้งแต่สมมติเป็นระบอบประชาธิปไตย
แต่ระบอบประชาธิปไตยสองสี่เจ็ดห้ามันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้น
ลักษณะเขาจะตัดสถาบันกษัตริย์ออก
ดิฉันกำลังจะถามว่าตกลงแล้วการที่อนาคตใหม่พูดว่า
เขาก็ย้ำว่าในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์
จะคงไว้อยู่แล้วก็คือตามเนื้อหาคือคุณณัฐพรก็ยังไม่เชื่อว่าไอ้การที่เขาแสดงออกแบบนี้จะคงไว้อย่างนั้นหรอ
คือการคนมนุษย์เนี่ยมนุษย์เราเนี่ยถ้าพฤติกรรมคนเนี่ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่ดูพฤติกรรมตั้งแต่กันตั้งแต่ อดีตผม ถามในหนังสือโพสเทจหลังการเลือกตั้งไหม แล้วคำถามคำหนึ่งที่ อา ค่ะ
มีการถามว่า ผมไม่ต้องการตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แต่ผมต้องการมีอำนาจไปต่อรองจุด
จุดๆนะและมีอยู่ตอนหนึ่งบอกว่าสถาบันกษัตริย์จะอยู่ได้
จะต้องมีการเจรจาหรือนองเลือด อะเดี๋ยวก่อนเรียนกำลังจะบอกว่า
เราเราพยายามพาดพิงน้อยหน่อยเพราะว่าเพราะว่าอันนี้ตอบคนเดียว
เดี๋ยวเขายังไม่ได้มาตอบนะคะคือเอางี้เนื่องจากเวลากระชับ
อย่างนี้นะคะที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยคือในส่วนของ คำร้องคุณณัฐพร
อาจถูกมองได้ไหมคะว่าไม่ว่าคุณนัทพรจะรวบรวมพฤติกรรม
คุณธนทรสมัยใดก็แล้วแต่หรือคณะกรรมการบริหารพรรค
กระทั่งมีการพูดถึงของคุณพันนิกาเนี่ยนะคะ

คือมันก็อาจจะถูกมองได้ว่า

ตีความมากกว่าเจ้าตัวเขา

มันเป็นข้อคิดข้อเขียนของเขาล้วน

ได้อ่านคำร้องปิดคดีผมเจ็ดสิบสองหน้า อ่า

พออ่านคำร้องเจ็ดสิบสองหน้าผม